ติดตามข่าวดีสำหรับประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าวันนี้คณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรมอลมีมติออกมาจากการประชุมว่า
เคาะแล้วครับงบประมาณเกือบๆ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท
จะจัดสรรกระจายให้กับประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อย
ปลายปีนี้ครับ คาดว่าจะเบิกจ่ายงบได้ก็ประมาณต้นเดือนธันวาคมนี้
จะแจกเงินให้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทบ้าง สามพัน บาทบ้าง
เดี๋ยวจะไปดูกันว่ากฎเกณฑ์กติการนี้เป็นอย่างไร
แต่ช่วงนี้เรามาดูกันก่อนว่าข่าวดีนี้เนี่ย
เบื้องต้นนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรครอบคลุมคนกลุ่มไหนกันบ้างครับ
ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีระบุว่า
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย
ด้วยการสนับสนุนเงินช่วยเหลือให้กับผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
รวม แปด ล้านคน จะมีประชาชนได้รับการช่วยเหลือกว่า ห้า ล้านคน
เนื่องจากกลุ่มเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ สาม ล้านคนได้รับการช่วยเหลือไปแล้วก่อนหน้านี้
นั่นหมายความว่าจาก แปด ล้านกว่าคนเนี่ย สาม ล้านคนที่เป็นกลุ่มเกษตรกรช่วยเหลือไปแล้ว
กลุ่มหนึ่งหมดไป ห้า ล้านเศษๆจะได้รับความช่วยเหลือในรอบนี้นะครับ
นายกบอกว่าเชื่อมั่นนะครับว่าเมื่อมีเงินลงไปก็จะมีการใช้เงินกันมากขึ้น
จะเกิดกระบวนการตั้งแต่ผู้บริโภคยาวไปจนถึงผู้ผลิตครับ
ผู้จัดจำหน่ายเองก็จะเกิดการใช้จ่ายเงินในระบบมากยิ่งขึ้นด้วย

มาตรการที่เกี่ยวข้องกับในช่วงเทศกาลปีใหม่นั้น
หลาย ๆ มาตรการเนี่ยนายกบอกว่าเดี๋ยวจะค่อย ๆ ทยอยคลอดออกมา
จะปล่อยออกมาอย่างแน่นอนแต่ให้รอความชัดเจนอีกครั้ง
ฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีครับ

ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทาง

ขึ้นรถเมล์ฟรีรถไฟฟรี
ในในเส้นทางใน อะไรหลายระยะทางเดิมๆ
ซึ่งถ้าสมมติจะเพิ่มเติมจะเพิ่มเติมกันได้อย่างไร
นอกจากนี้ที่ประชุมครม.ยังเห็นชอบ
ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้มีผลบังคับใช้
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ

ปรับขึ้น ห้า บาทต่อวันมีจำนวน สี่สิบเก้า จังหวัด

ตัวอย่างเช่น กาญจนบุรี กำแพงเพชร
จันทบุรี พิจิตร พิษณุโลก
นี่คือตัวอย่างที่ปรับขึ้น ห้า บาทต่อวัน
ส่วนปรับขึ้น แปด บาทต่อวัน
นี่ครับ รายละเอียดของจังหวัดจะปรากฏบนหน้าจอ
มี สิบสาม จังหวัด เช่น กระบี่ ขอนแก่น ฉะเชิงเทรา ชลบุรี เชียงใหม่
ปรับขึ้น สิบ บาทต่อวัน
นี่คือเพดานที่ได้มีการเสนอกันก่อนหน้านี้นะครับ

อย่างเช่นพื้นที่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ภูเก็ต
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมืองใหญ่มีค่าครองชีพสูง
อาหารการกินค่อนข้างมีราคาแพงนะครับก็อาจจะได้ รับค่าแรงเพิ่มมากขึ้นหน่อย
และให้คงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไว้ที่ สามร้อย บาทต่อวันคือคงเดิม
ใน แปด จังหวัดครับคุณผู้ชม แปด จังหวัดนี้ก็จะประกอบไปด้วย
ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี ยะลา ระนอง และสิงห์บุรีครับ